ยังอยู่ที่ตำรวจนะคะไปที่ลำปางค่ะมีตำรวจจราจรนายหนึ่งนะคะ
เขาได้ฉายาว่าเป็นตำรวจคนขยันก็มักจะตรวจสอบแล้วก็เรียกว่าตรวจตรากวดขัน
เรื่องของวินัยการจราจรปรากฏว่าเกือบจะเสียชีวิตแล้วนะคะ
เพราะว่าถูกรถกระบะขนไก่สดเนี่ยพุ่งชนอย่างจังเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลลำปางเร่งให้การช่วยเหลือดาบตำรวจธนาทิพย์กล้าคม
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเมืองลำปางหรือว่าฉายาตำรวจคนขยันเนี่ยนะคะ
คือดาบตำรวจธนาทิพย์เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกตรวจกวดขันวินัยจราจร
บนถนนช่วงทางเข้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาลำปาง
จังหวะนั้นค่ะมีกระบะอีซูซูสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวนเจ็ดแปดห้าแปดลำปาง
ซึ่งเป็นรถขนส่งไก่ขับออกมาจากถนนด้านข้างของห้างอย่างเร็วนะคะ
แล้วก็พุ่งเข้าชนกับรถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจธนาทิพย์อย่างจัง
ทำให้ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหักค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลลำปาง
ส่วนคนขับรถส่งไก่ซึ่งเป็นคู่กรณีก็ไม่ได้ไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวไปที่สภเมืองลำปางสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป